ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เนี่ยย้อนไป สามสี่ ปีที่ผ่านมาจะมีเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ที่ชื่อว่าน้องทีนนะฮะตอนนั้นน้องอายุสัก สิบหก สิบเจ็ดนี่นะฮะแต่ว่าน้องเนี่ยจะตัวใหญ่มากน้ำหนักตัวเนี่ยสองร้อยกิโลกรัมได้
เป็นเด็กไร้บ้านเด็กเร่ร่อนต้องดูแลสู้ชีวิตหาเลี้ยงตัวเอง
คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอยู่กับคุณย่าคุณย่าก็มาเสียชีวิต ตอนหลังพอมีคนมาช่วยเหลือ
แล้วมีคนเห็นอย่างพี่ตีอ้วนพี่ตีอ้วนชวนหิวอะก็พาไปออกรายการเรื่องทำอาหาร
เพราะตอนนั้นเขาไปทำข้าวกล่องขายด้วยตอนที่มีคนมาช่วยเหลือแล้วก็พยายามหารายได้สู้ชีวิตเนี่ย
ก็จนโด่งดังเป็นนี่ฮะ พี่ตี๋อ้วน เขาก็ ตั้ง ชื่อร้านให้ ด้วยนะตอนออก รายการ นะฮะ อ้วนต รึ้ม กะเพรา ตะหลิวตัด จากเด็กนอนข้างทางไปบ้านเปิดร้าน กะเพราตะหลิวตัดชื่อร้าน ว่าอ้วนตรึบขายอยู่บางแคค่ะวัน นี้โดมอนก็ตั้งใจมา อุดหนุน น้องทีน
นี่ฮะเพราะทีแรกเนี่ยตะหลิวที่ซื้อมาแล้วมันผัดกะเพราไม่ถนัดเขาเลยไปตัดครึ่งหนึ่ง
เลยเป็นอ้วนตรึ้มกะเพราเตาหลิวตัด อยู่แถวบางแคเนี่ยแหละฮะขายดิบขายดี เหมือนกับชีวิตที่เคยตกระกำลำบากเนี่ยมันเริ่มดีขึ้น
อยู่ดีฮะข่าวเศร้าครับปัจจุบันน้องทีนอายุเพิ่งยี่สิบสองปีนะฮะ เหตุการณ์ที่เจอความลำบากอะ
ตอนสิบแปดที่เริ่มมีโรงมีร้านเริ่มมีคนมาซื้อข้าวซื้อของเยอะแล้วเริ่มสบาย
ขึ้นอะได้แค่สามสี่ปี น้องเสียชีวิตแล้วนี่ฮะ เพจตีอ้วนชวนหิวนะครับโพสต์แจ้งข่าวเอาไว้นะครับ
เรื่องการเสียชีวิตของน้องทีนหรือว่านายสดายุสุภผลสิรินะครับเจ้าของร้านอ้วนตรึ่ม
กะเพราตะหลิวตัด ทางเพจบอกว่าเด็กหนุ่มไร้บ้านที่สู้ชีวิตหาเลี้ยงดูแลตัวเอง
ตั้งแต่อายุสิบหกจนได้มาเปิดร้านกะเพราเป็นของตัวเองโด่งดังในโลกออนไลน์
มีรายการต่างมีคนมารีวิวมีคนมาอุดหนุนเยอะแยะไปหมดสุดท้ายน้องเสียชีวิต
น่าจะติดเชื้อในกระแสเลือดจากการเป็นแผลผุพองที่เท้าและมีอีกหลายโรครุมเรา
ทางเพจแจ้งเอาไว้นะครับ นี่ฮะแล้วก็มีการเปิดเผยข้อความที่มีการแจ้งข่าวมา
ยังเพจทางพี่ตีนะพี่ตีอ้วนนะ บอกน้องเสียชีวิตแล้วเพราะตอนนั้นเขาอัปเดตเรื่อง
การป่วยกันอยู่ น้องทีนก็อย่างที่เล่านะครับทุกผู้ชมครับ หาเลี้ยงตัวเอง
ตั้งแต่อายุสิบหกนะฮะจนเปิดร้านขายกระเพราเป็นของตัวเอง ตอนนั้นเป็นเด็กไร้บ้านนะครับ
เร่ร่อนไปเรื่อยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอยู่กับคุณย่าคุณย่าก็มาเสียชีวิต
จนกระทั่งตอนอายุสิบแปดเนี่ยไปเจอพี่ต่อนะฮะพี่ต่อก็ช่วยอุปการะเลี้ยงดู
นะเลยเปิดรถอ่าเปิดร้านเป็นรถเข็นขายข้าวกล่องนะฮะ แล้วก็ได้มาเจอพี่ตีอ้วนนะครับ
ในรายการของพี่ตีอ้วนก็ได้ทุนได้อุปกรณ์ทำอาหาร จนเปิดเป็นร้าน อ้วน ตึ้ม กะเพราตะหลิวตัด เปิดร้าน กะเพรา ตะหลิวตัดชื่อร้าน ขายอยู่บาง
นี่เห็นไหมฮะมีคนไปทำอะไรเยอะแยะรีวงรีวิวทำรายการนะฮะ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อจะไปดูเรื่องราวของน้องทีนนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นจุดที่น้องทีนขายของอยู่นะครับในซอยบางแคสี่ เขตบางแคกรุงเทพนะครับ
ได้เจอกับคนดูแลครูหาที่น้องทีนเนี่ยเขามาเช่าร้านอยู่
ก็คือพี่โชธนี่ฮะนี่ครับ เขาบอกว่าน้องทีนเนี่ยมาเช่าร้านเมื่อสามมกราคมต้นปีนี่เองนะครับ
แต่ขายได้แค่สองวันเอง ขายได้สองวันน้องทีนปวดขาปวดจนร้องไห้
ยืนไม่ได้นะครับคนแถวนี้ก็เห็นใจมาช่วยเหลือกัน
เพราะว่าน้องเขาน้ำหนักตัวเยอะสองร้อยกว่ากิโลกรัมทำโต๊ะมาให้นะเพื่อมาให้นั่ง
แล้วจะได้ทำอาหารให้กับลูกค้าด้วย
ตอนนั้นน้องก็ดีใจมากนะมีคนทำตรงทำโต๊ะมาให้นั่ง
น้องทีนก็สู้ชีวิตมาก พอปวดขามากวันนั้นเนี่ย

มันลุกลามหนักไปเลยอะ ค่ะ
น้องยืนไม่ไหวก็มานั่งเหมือนกับไม่สบายอย่างนี้
ในตัวแล้วก็เหมือนบอกว่าบอกว่าแน่นหน้าอก
แล้วลงขึ้นวันหนึ่งเขาก็ไปหาหมอนะว่าสู้จริงๆว่าชีวิตเขาจากก็เด็กเล่ร่อนแล้วก็มี
ล่าสุดนะครับนี่ตอนที่น้องทีนยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ แล้วก็มีการ ส่งคลิปอัปเดตแจ้งข่าวกันสุดท้าย

ศพตอนนี้อยู่ที่วัดม่วงนะฮะซึ่งคุณต่อนะครับ

ช่วยเหลือน้องมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะครับ
คุณต่อบอกต้องหาวัดใหม่นะครับ
เพื่อจะนำร่างของน้องไปทำพิธีนะครับ
เนื่องจากร่างของน้องเนี่ยใหญ่กว่าคนทั่วไป
ไม่สามารถนำบรรจุโลงใส่เตาเผาศพ
ที่วัดม่วงได้นะครับเกรงว่าเตาเผาศพจะระเบิดนะฮะ

ถึงได้สาราตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนินสุขาราม
วัดนี้เนี่ยมีความพร้อมเรื่องเตาเผาศพนะครับ
เพราะว่าเคยเผาผู้ที่เสียชีวิตที่มีน้ำหนักตัวถึงสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมมาแล้ว
น้องทีน้ำหนักตัวสองร้อยสิบกิโลกรัม ค่ะ
โรงก็ต้องสั่งทำพิเศษนะฮะ ร่างของน้อง ยังไม่แข็งนะครับ
สามารถชาปนกิจได้คาดว่าจะชาปนกิจน้อง ใช้เวลาสี่ชั่วโมง
จากปกติจะใช้เวลาชาปนกิจแต่ละศพเนี่ย ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
ซึ่งทางวัดนินสุขารามบอกว่าสามารถชาปนกิจได้ ไม่มีปัญหาเรื่องเตาเผา
ทางกู้ภัยเองก็นำลงศพซึ่งเป็นโรงขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับ
ก็เป็นโรงที่ต่อพิเศษก็นำมาช่วยเหลือในเรื่องของการบรรจุร่างของน้องทีนนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับคุณพ่อของน้องทีนมาที่วัดนะครับ
คุณพ่อบอกว่า ปกติก็ แรกเริ่มเนี่ยเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้า
ทีนี้คุณพ่อเลิกกับภรรยาไปก็เลยต่างคนต่างแยกย้าย
โดยให้น้องทีนเนี่ยอยู่กับคุณย่า แล้วคุณย่าก็มาเสียชีวิตไป
ตัวพ่อเองก็ไม่สามารถเอาลูกชายไปไหนมาไหนด้วยได้
เพราะพ่อเนี่ยต้องทำงานแล้วเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยมากลูกน้ำหนักตัวเยอะ
กลัวว่าถ้าเอาลูกไปด้วยลูกจะลำบากนะฮะเวลาย้ายถิ่นฐาน
แล้วก็ไม่รู้จริงว่าลูกเนี่ยต้องเผชิญชีวิตแบบน่าสงสาร
หลังจากย่าเสียชีวิตต้องระหกระเหเร่ร่อน มาเห็นอีกทีก็คือเห็นลูกทางโซเชียล
เห็นทางโทรทัศน์ แต่พ่อเองก็ไม่อยากแสดงตัวไปหาลูก
เพราะวันนั้นเริ่มมีคนรู้จักลูก ลูกเริ่มสบายขึ้น
ไปหาเดี๋ยวจะหาว่าตอนลำบากไม่มามาหาตอนที่เขาเริ่มสบาย ค่ะ
ก็พยายามดูอยู่ห่างพอรู้ข่าวว่าไม่สบายก็ได้กลับมาหาลูก
ตั้งแต่วันพ่อปีที่แล้วด้วยนะฮะห้าธันวาคม
ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อบอกน้องทีนไปหาที่บ้านแต่ไม่ได้เจอกัน
จนน้องเนี่ยเข้าโรงพยาบาลก็เลยไปเยี่ยม
ตอนที่ไปแรกเนี่ยคุณพ่อบอกเนี่ยคือน้องเนี่ยไม่ได้มีอาการที่เหมือนกับจะสุดหนักเลย
ไม่คิดว่าจะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตคือปวดขานี่เห็นไหมฮะ
ปวดขาแล้วก็ เริ่มมีแผลที่ขา บวกกับเรื่องของโรคต่างในร่างกาย

คุณพ่อยังให้ดูภาพที่แชทคุยกับลูกชายนะครับ

จนเมื่อวานอาการสุดหนักมาก
แล้วพักหลังน้องจะหลับอย่างเดียว
ฟุบอย่างเดียวน้ำหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็ว

หกปีนะฮะ ที่เสียชีวิตนี่วันนี้นี่ยี่สิบสองนะครับวันนั้นเนี่ยพอเจอก็เลยเรียกน้องทีนมาให้ไปอยู่ด้วยกันในที่พักอาศัยที่อยู่นะฮะ แรกเริ่มน้องทีนก็ออกทำงานรับจ้าง
ก็คือน้ำหนักตัวเยอะยืนนานไม่ไหวนะครับ

สุดท้ายก็มาผัดกะเพรา

ชวนหิวก็มาช่วยโปรโมทให้

ต่อบอกว่าน้องทีนเป็นคนที่มีความอดทนสู้ชีวิตมาก

อยากให้น้องทีนเนี่ยประสบความสำเร็จ
แล้วก็ขายดี

หวังอยากจะให้พ่อให้แม่น้องทีนเนี่ย

จะได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
ทีนเขาอยากจะเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
ไม่อยากแตกกระสันสั้นเซ็นแบบนั้น

คิดด้วยว่าจะมาถึงขนาดนี้ว่าต้องมาทำให้อย่างนี้ เพราะคิดแค่ว่ามาถึงจุดนี้แหละ ออกเสร็จทุกอย่างมีพร้อม ร้านหาที่ให้แล้ว
สิ่งที่น่าเศร้าก็คือน้องทีเนี่ยสู้แบบ
สู้ชีวิตมาแทบตายฮะ

บอกว่าตามน้องทีนตั้งแต่เห็น
ชีวิตก็คอยช่วยเหลือสนับสนุนตลอดเรื่อง
การไปหาหมอไปโรงพยาบาลคุยกันตลอด
คุณออยบอกว่าน้องทีนเคยบอกอยากจะไปเที่ยวทะเลสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ไม่เคยไปเที่ยวทะเลเลย นี่ฮะซึ่งจนถึงขณะนี้
น้องทีนก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเลนะครับ
แม้กระทั่งวันเกิดตัวเองยังไม่เคยเป่าเทียนวันเกิดนะฮะ
ชีวิตน้องน่าสงสารมากตอนนี้ชีวิตกำลังดีขึ้น
เริ่มมีเงินทองในการใช้จ่ายแต่ก็ต้องมาเสียชีวิตไปก่อน
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเพิ่งมีพิธีรดน้ำศพน้องทีนนะครับ
ก็มีคุณยายที่ทราบข่าวก็เดินทางมาด้วยนะฮะ
นี่ฮะคุณยาย ส่วนคุณย่าเสียชีวิตไปแล้ว
ขวามือนั่นคือน้องทีนนะครับ ลองฟังเสียงน้องทีนหน่อยได้ไหม

คือเมื่อก่อนผมไปวิ่งรถส่งของกับขายอาหารตามสั่ง
ก็คือไปเป็นเด็กรถเขาแล้วก็เย็นก็มาช่วยกันขายอาหารตามสั่ง
เสร็จปุ๊บมาผมทำงานประจำไม่ไหว

เมื่อก่อนตะหลิวมันอันใหญ่แล้วพี่ต่อเขา
นั่นแหละครับจุดเริ่มต้นแล้วก็จนขายขายเองมาเรื่อยจน

ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงค่ะ